เอาละครับได้เวลาในการขีดเส้นใต้เมืองไทยแล้ว
วันนี้ต้องจับตามองเรื่องของการประชุม
พิจารณาหกยัตติแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลของสามฝ่าย
ก็คือสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านแล้วก็ทางสว
กรกฎาคมก็ท่ามกลางการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ภาคประชาชนด้วยหรือสร้างร่างใหม่
ภาคประชาชนก็มีส่วนเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้นะฮะ
ดังนั้นจับตามองเรื่องนี้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยได้เลยครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เมืองไทยในอดีตเรื่องของการเมืองเรื่องของรัฐธรรมนูล
ดูเป็นเรื่องไกลตัวรัฐมนูลจะเป็นยังไงการเมืองจะเป็นยังไง
คนก็ทำมาหากินกันไปไม่ค่อยได้คล่องได้เกี่ยว
แต่ว่าช่วงหลัง คนเขามีความรู้สึกว่าตัวรัฐมนูล
มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแล้ว
เอาง่ายก็คือว่า รัฐธรรมนูลเปิดช่องให้เลือกนายก มาได้ยังไง
นายกมาแล้วก็ตั้งรัฐบาลตั้งรัฐมนตรี
ถ้าได้นายกรัฐบาลและรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพ
อ้าวนี่คนเดือดร้อนแง่เศรษฐกิจเดือดร้อนแง่แง่
ฉะนั้นระยะหลังๆคนเขาจึงจ้องว่าอ้อต้นเหตุเนี่ยสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญ
ท่านเห็นไหมฮะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจมาก
วันนี้ในสภาเริ่มแล้วครับ
เขาเอา ญัตติหกญัตติ ทั้งญัตติของฝ่ายค้าน ทั้งญัตติของฝ่ายรัฐบาล
ทั้งหมดหกญัตติ เสนอให้มีการอภิปรายและเขาเริ่มอภิปรายกันมาแล้วตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
เริ่มอภิปรายกันมาแล้วตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
เริ่มต้นด้วยผู้นำฝ่ายค้านก็อภิปรายกันมา

แต่ละยตินั้นเนี่ยเขามีเหตุผลที่จะเสนอยังไง
เอาล่ะที่สำคัญที่สุด ที่เราตามกันมาตลอด
จะหกยัตติห้ายัตติจะกี่ยัตติ
สำคัญที่สุดแก้ได้หรือไม่ได้
เลิกกัน เลิกกัน
ฉะนั้นเป้าทุกเป้าสายตาทุกคู่ยังจ้องไปที่สว
วันก่อนผมสัมภาษณ์ท่านสววันชัยสอนสิริ ท่านก็ดูเหมือนว่าจะมีความหวังว่าคนที่จะเห็นด้วยมาอยู่ในฝั่งให้ครบแปดสิบสี่เสียงเนี่ยเริ่มทยอยกันมาทยอยกันมาทยอยกันมา
วันนี้เป็นยังไง วันนี้เป็นยังไงเพราะพรุ่งนี้จะต้องโหวตแล้วรับหรือไม่รับ
อ้าวขอตรวจแถว กับท่านสววันชัยอีกทีนึงครับสวัสดีฮะท่านวันชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงครับแนวโน้มที่เราคุยกันวันก่อนณขนาดเนี้ยณขนาดเนี้ยเป็นยังไง
คุณสุภาพถ้าได้มีการโหวต ผมขออนุญาตใช้คำว่า ผม เชื่อว่าน่าจะ มีเสียง แปดสิบสี่เสียง ฮะ
และญัตตินั้นจะต้องผ่านสักญัตติหนึ่ง ในหกร่างนั้นผมเชื่อว่า ร่างสสร คงได้ผ่าน ฮะ
ในความวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ของผม แต่ ใช้คำว่าแต่นิด
แต่ถ้ามีอุบัติเหตุไม่ได้โหวตนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรที่เป็นสัญญาณให้ท่านวัญชัย
ว่า คนจะเริ่มมา ให้ความร่วมมือ ถึงแปดสิบเสียได้
อะไรเป็นสัญญาณการประชุมวิปเมื่อวานเนี่ยเป็นสัญญาณบอกไหม
ไม่ได้เป็นสัญญาณให้เป็นอิสระของแต่ละคน
ครับ นะฮะความจริงเนี่ยพูดกันแบบลึกแบบแรงกันมากทีเดียวนะฮะ ที่มาที่ไปต่าง ครับ
แต่ สรุปว่าให้ตอบว่าเป็นอิสระ
เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคล
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้
ผมจึงกล้าพูดกับคุณสุภาพว่า
กระแสเสียงของคนที่จะสนับสนุนเนี่ย
ให้ ญัตติสสรในส่วนที่เป็นของรัฐบาลเนี่ย คง คงผ่าน ฮ่า ฮ่าฮ่า
ถ้าได้มีการโหวตแต่ยัตติอื่นที่แก้รายมาตราไม่

เอานะอย่างน้อยก็โหวตร่างของรัฐบาลที่ให้มีสสร.
คนมาจากการเลือกตั้งโดยตรง
มาจากสวส่งมาสิบสสส่งมาสิบที่
ประชุมอธิการบดียี่สิบนี่นักเรียนนักศึกษาสิบ
นั่นคือร่างของรัฐบาลที่คิดว่า น่าจะผ่าน แปดสิบสี่ เสียงจากสว

ก็ขออภัย เพราะมันมีเหตุมีปัจจัยที่จะเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลา
แต่ยืนยันได้ว่าณขณะนี้ผมประเมินณสถานการณ์นี้นะครับ
ผมมีความมั่นใจดูตาพักพวกนะฮะแล้วก็ประเมินกันเนี่ย
ผมว่าส่วนใหญ่คนที่เขาจะเอาส่วนใหญ่จะซุ่ม เงียบนะฮะ ฮะ
แล้วก็จะเฉยๆแต่คนที่คัดค้านเนี่ยออกตัว แรง ออกตัว แรง ฮะ ทีนี้
เดินสวนกันเนี่ย จับมือถามกันไหมหรือหรือกระซิบกันไหมเอาไง
มีถามมีถามบ้างก็ส่วนใหญ่ก็ถามนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เราพอประเมินได้พอจะนี่ผมตอบกับคุณสุภาพเนี่ย
เอาจากการประเมินแล้วก็มีการพูดคุยเป็นแบบ ตัวต่อตัวกัน
เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่า
สถานการณ์ต่างๆทั้งหมดทั้งภายในภายนอกและรวมทั้งในสภาเนี่ย
จะมีส่วนผลักดันให้การตัดสินใจนั้นจนกระทั่งผมมีความมั่นใจ
สัญญาณจากผู้มีอำนาจยังไม่มีเลยใช่ไหมยังแล้วแต่ว่ายังไม่
ตอบเลยว่ายังไม่มี และก็เขาบอกว่าเป็นอิสระและเป็นเอกสิทธิ์
เพราะ คุยกันถามกันเพราะว่าก็อย่างเนี้ยเหมือนทั้งคุณสุภาพแล้วก็สื่อ ทุกฉบับก็จะถามอย่างเนี้ย อืม ฮะ
เพราะหาว่าไม่โทษเพราะทุกคนว่าที่มามาอย่างนี้นะครับ อืมอืม
รุปแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีสัญญาณใด ๆ ให้ตัดสินใจเองนะครับ
การชุมนุมเมื่อวันที่สิบเก้าได้มองเห็นพลังเอาละใครจะว่ามากว่าน้อยอะไรก็ตามแต่เถอะ
มีผล เข้าไปอยู่ในใจที่จะตัดสินใจของสวเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมหรือไม่เกี่ยว
ผมว่าอันนั้นวิเคราะห์ได้หลายมุมมากนะครับแต่ แน่นอนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่ง อืม
ที่มาจากทั้งปัจจัยภายในภายนอก

การล้มเหลวของการเคลื่อนไหวนั้น ทำให้พลังเหล่านี้อ่อนตัวลงไป
ความจริงพลังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ แต่จะด้วยความขัดแย้งหรือการล้มเหลวของ การเคลื่อนไหวด้วยเหตุปัจจัยใดก็ตามเนี่ย ฮะฮะ
จึงทำให้พลังนี้ดูอ่อนแรงไป
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่ผมคุยกับคุณสุภาพณวันนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าได้มีการโหวตผมยังกลัวว่าได้มีการโหวตหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ ฮะฮะฮะ อะ
อะไรที่คุณวันชัยบอกสองสามครั้งแล้ว
กลัวจะไม่มีการโหวตมันมีอะไรที่จะทำให้เดินไปไม่ถึงจุดที่จะโหวต

กำหนดกันไว้ว่าจะต้องปิดการอภิปราย สิบแปดนาฬิกา วันพรุ่งนี้ เป็นไปได้
อ่าเป็นไปได้ไหมที่ ไปไปมามามันไม่สามารถกำกับให้อยู่ได้ถึงสิบแปดนาฬิกา
เพราะวิการโหวตนี้ต้องใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมง อืมอืม
ก็แปลว่าแล้วต้องปิดเที่ยงคืนด้วยเพราะมีพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุม ฮะ
อันนี้ก็เป็นเหตุเท่าที่ผมคิดว่าอาจเป็นอุบัติเหตุได้อย่างหนึ่ง
ทำให้โหวตไม่ได้และโหวตไม่ทันนี่ก็ผมคิดเอานะนะครับ สอง เออเออเออเออ ทีนี้ฮะเชิญ
ที่มีเสียงข่าวแล้วก็พูดกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะว่าในข้อบังคับเนี่ยมันกำหนดให้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาคณะหนึ่ง ได้ เพื่อ ทำการศึกษาก่อนที่จะรับหลักการ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นมีบางกระแสเกมอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเอาเกมนี้มาใช้หรือเปล่า คือหมาย
ก็พูดกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
คือหมายถึงว่าอภิปรายกันทุกยัตติแล้วแทนที่จะโหวตรับหรือไม่รับหลักการ
ก็เอาช่องทางถ้าอย่างนั้นตั้งกรรมธิการศึกษาปัญหาขึ้นมาก่อน
แล้วนัดมาโหวตกันอีกทีหนึ่งในสมัยประชุมหน้า ไม่
ไม่ใช่นัดมาโหวตเป็นการไปศึกษากัน ในระยะ เวลาเท่านั้นเท่านี้วัน อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
จนกระทั่งตกลงกันได้ว่าจะแก้อันไหนอันไหนไม่แก้อันไหนเอาไม่เอา
แล้วค่อยมาว่ากันแปลว่าทุกอย่างยังไม่ได้มีการโหวตกัน
มีคนพยายามลากไปสู่จุดนั้นเหรอ
ผมเห็นเป็นข่าวอยู่นะฮะแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้
แต่ได้ข่าวอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วสื่อเอามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่ของประธานรัฐสภาไหม
ก็มันอยู่ที่สมาชิก ถ้าสมาชิกเสนอขึ้นมา แล้วมีคนรับรองถูกต้อง นะฮะ
แต่ผมมองนะถึงใครจะทำอย่างไรก็แล้วแต่
ผมยังเชื่อว่าจะเกิดความโกลา
หและเกิดความวุ่นวายในสภาได้
มันจะลาม มาถึงนอก สภาใช่เกมที่หนึ่ง

ชน์เพราะเวลาทั้งตกลงไว้เขามีเยอะแยะที่ผมอยู่ในสภาคุณสุภาพอยู่ในสภาบางที ตกลงไว้อย่างนี้ถึง เวลาแล้วอาจจะไม่ใช่ตามข้อตกลง สอง เอ่อ สองมันมีเกมแบบนี้เกิดขึ้นอ้าวแล้วเชื่อว่าทุกฝ่ายจะยอมกันหรือเปล่า ครับห้า ครับ เอาละอ่าเชิญครับ ห้า
นี่ นะก็มันก็ อืมอืมอืมอืม
จะเป็นอุบัติเหตุได้ทั้งสิ้นเฉพาะเอาเรื่องอย่างนี้มาเถียงไปเถียงมาเผลอ ครับ
เลยเวลาอีกคุณสุภาพ โอ้ เอา
เอาถ้าอย่างนั้นจับจับตามองกันต่อ
และถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นคุณวัญชัยคิดว่ามันจะโกลหนเฉพาะในสภา
หรือจะโกลหนนอกสภาด้วย
จะเป็นเงื่อนไขที่ให้มีการเคลื่อนไหว
ก็เขามีวางแผนกันจะเคลื่อนไหวไปไปมามาก็จะเอาเรื่องนี้มาเป็น
เหตุปัจจัยต่อการเคลื่อนไหวแรงขึ้นไปอีก
เอาล่ะเอาล่ะขอบพระคุณท่านวันชัยฮะวันนี้มีคิวจะต้องอภิปรายกี่โมงครับ
เข้าใจว่าน่าจะประมาณสักห้าโมง
ได้ได้จะคอยฟังจะคอยฟังขอบคุณครับ

เป็นประเด็นที่ น่าตามอย่างยิ่งว่า ถ้ายื้อกันไปยื้อกันมา
แล้วไม่มีการโหวตรับหรือไม่รับหลักการ
แล้วต้องไปตั้งกรรมธิการวิสามันไปศึกษา
มันจะหายไปนานแค่ไหนไม่รู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มวลชนนอกสภาจะว่ายังไงเพราะวันนี้เขาก็เดินสายไปทุกจุด
ไปที่กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการทหารสูงสุด
ประชาชนวิจารณ์เป็นเรื่องของการเตะถ่วงด้วยนะอาจารย์นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ

สวอีสานสวทหารตำรวจสวที่ยังไม่เปิดหน้า
สวที่ยังสงวนท่าทีอะไรอยู่อย่างนี้
ก็จับตามองการประชุมร่วมสองวันนี้ความเข้มข้นทางการเมืองนะฮะ